มึงจะชกไหม ถ้ามึงชกกับกะเทย มึงแพ้ก็อายหมา
ชนะมึงก็อายหมาอายยันลูกบวชเขาพูดแบบ
เขาพากันโ

เวทีไปแล้วเขาจะไม่ยอมให้หนูชก
เขาบอกว่าหนูใส่เสื้อชกเขาไม่ยอมให้ขึ้น
ชกค่ะ เหมือนกับว่าไม่ให้เราใส่ส
Sport bra เพื่อทำลายความมั่นใจเรา
ก่อนที่หนูจะชกหนูนั่งพันมืออยู่มีคน
มาพูดว่าวันนี้มีคนจะมาวางยานักมวย

หนูก็บอกกรรมการว่าหนู

ก็พูดว่าวันนี้มีคนจะมาวางยานักมัวให้ระวังดีนะครับ

ก็พูดว่าวันนี้มีคนจะมาวางยานักมัวให้ระวังดีนะครับ

ก็พูดว่าวันนี้มีคนจะมาวางยานักมัวให้ระวังดีนะครับ

ก็พูดว่าวันนี้มีคนจะมาวางยานักมัวให้ระวังดีนะครับ

สวยค่ะ กุหลาบก็คือ root ค่ะ

คือพิษสงในตัวของ

คือสวยแต่มีพิษทรงค่ะ

แล้วทีนี้แกก็อยากให้หลานทุกคนเป็นนักมวยเหมือนกัน
แล้วแกกลัวหนูเป็นกระเทยด้วยค่ะตอนนั้น

แล้วทีนี้แกก็เลยจับหนูซ้อมมวย
เริ่มชกตั้งแต่แปดขวบเลยค่ะ

เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นนักมวยด้วย
เราก็กลัวเพื่อนล้อเขาว่าเป็นนักมวยกระเทยอะไรแบบนี้

แล้วก็สนับสนุนให้แบบไปต่อไปต่อไปต่อ

แกบอกว่าหนูสู้ดีค่ะตอนเด็ก

หนูเดินตั้งแต่ยกแรกยันยกห้าเลย

แกก็เลยเห็นแววว่าน่าจะไปได้ไกลค่ะ
แกก็เริ่มซ้อมให้พอเริ่มเก่งขึ้น
ก็เริ่มมีค่ายมวยเขาดึงไปอยู่ด้วยค่ะตอนนั้น
เมื่อก่อนเขาจะไม่ค่อยยอมรับค่ะ
ส่วนมากเขาจะดูถูกมากกว่าหนูคิดว่า
เพราะว่าหนูไปชกต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ
เขาเห็นเขาก็ขู่กันแล้วค่ะ

วันนั้นเป็นงานวัดที่บ้านหนูเลยค่ะ
แล้วทีนี้เขาจ้างนักมวยมา

ตอนแรกทางครูเขาจะไม่ยอมให้ชก

แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเขาแพ้เรา

หนูไปได้ยินพอดีเขาก็พูดเสียงดังมาก

ถ้ามึงชกกับกะเทย มึงแพ้ก็อายหมา

แต่ก็ไม่กล้าไปว่าเขา
เพราะว่ากลัวเสียรายการในงานวัดครับ

ตะโกนด่าขึ้นมาหรือเดินผ่านแล้วด่า

มีค่ะตอนนั้นเขาพากันโหไล่หนูลง
ค่ะ เพราะว่าหนูขึ้นเวทีไปแล้วเขา

แล้วทีนี้มันมีคนเอาคลิปไปลงใช่ไหมคะ
พวกที่แบบบูลลี่อะค่ะ

ทำให้เราแบบเสียความรู้สึก

แต่ ได้แค่อ่านค่ะ
เหมือนกับว่าเขาดูถูกหนูค่ะ
แรกๆก็เงินรางวัลก็ได้หนึ่งร้อยบาท

ก็ได้ ไม่ถึงสองพันเลยค่ะ

ช่วงประมาณป หก
หนึ่งหนูก็จะได้เริ่มได้ค่าตัวประมาณ สามพันแล้วค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็จะแบ่งให้แม่

ตอนนั้นแม่แกก็ดีใจ
ปัจจุบันแสนสองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราชนะบางคนเขาก็ให้อัดฉีด
บางทีก็ได้เยอะกว่าค่าตัวค่ะ
เราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยกังวลเรื่องเวลาต่อยแล้วน่าจะบาดเจ็บหรืออะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ เวลาขึ้นชกหนูไม่กังวลอะไรเลยค่ะ
กังวลอย่างเดียวคือทำไงจะชนะค่ะ
หนูเริ่มมาแต่งตัวตอนมสองค่ะ
ตอนนั้นหนูแบบรถคว่ำค่ะ แล้วหน้าหนูเละหมด
แขนตรงนี้ก็หักขาก็ตรงหัวเข่าก็หักค่ะ
แล้วพอหนูหายหนูก็ไปเรียนหนูก็อยากให้แผลในหน้ามันหายหนูก็เริ่มแต่งหน้า

แล้วทีนี้เพื่อนมันก็พากันงงว่า เห็นเป็นผู้ชายอยู่ทำไมยังเป็นกระเทย
เขาก็พากันงงค่ะหนูก็แต่งทุกวันเลยค่ะตอน
ถ้าเกิดวันไหนไม่ได้แต่งหน้ามันเหมือนกับว่าไม่มีแรง
มันเหมือนกับว่าเราไม่มั่นใจในการชกอะค่ะ
หนูก็แต่งถึงมันจะหลุดหนูก็แต่งค่ะ
แต่ยกแรกหนูจะไม่ทาวัสลินค่ะ
ตอนขึ้นเวทีถ้าเกิดเราทาวัสลินหน้ามันจะหลุดหมดใช่ไหมคะ
หนูก็ยังไม่ทาค่ะ หนูจะไปทายกสอง
หนูก็ต้องระวังหน้าด้วยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดโดนศอกนิดนึงก็แตกค่ะ
ก็ขอสวยยกหนึ่งก่อนค่ะยกอื่นไม่เป็นไร

แล้วทีนี้มีคนเขาให้หนูล้มมวย

เขาเสนอมาให้ห้าแสนค่ะ
หนูก็ไปบอกทางหัวหน้าค่ายครับว่าเขาจ้าง

ตอนอายุสิบห้าค่ะ
ใส่ไปใน ตอนนั้นหนูกำลังวิ่งลดน้ำหนักอยู่
หนูก็กินกินไปพอลดน้ำหนักเสร็จ
ปัสสาวะแบบติดติดติดติดกันเลยค่ะ

วันนี้มีคนจะมาวางยานักมวยให้ระวังดี

ชกไปยกแรกตาหนูเริ่มลาย

หนูก็บอกกรรมการว่าหนูเป็นอะไรไม่รู้
ตาลายขาอ่อนหมดเขาก็รู้ค่ะ

จมูกเบี้ยวแบบมันไม่มีแรงสู้ครับ

ปัจจุบันที่หนูไปชกมีแต่คนชื่นชอบค่ะ
ไปชกต่างประเทศเขาก็ชื่นชอบ
แล้วก็เหมือนกับยินดีกับเราค่ะ
ที่เราได้มาชกมวยกับผู้ชาย
ต้องขอบคุณเวทีที่พิมายก่อนครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนเขาเปิดโอกาสให้หนู
เป็นสาวประเภทสองที่สามารถใส่เสื้อชกได้ค่ะ
ทำให้คนอื่นรู้เริ่มรู้ว่าหนูจะใส่เสื้อชก ทุกๆเวที

ล่าสุดที่ แม่ตุ้มโทรมาหาหนูนะ
แกบอกว่าเขากำลังผลักดันให้สาวสอง ได้ชกในเวทีใหญ่ๆ
แล้วก็สนับสนุนให้สาวประเภทสองมีสิทธิ์เท่าเทียมกับ คนอื่นๆนะคะ
เขาก็เริ่มสนับสนุนขึ้นมาเยอะมากค่ะ

เพราะว่าหนูก็ ร่างกายก็เป็นผู้ชายอยู่ค่ะ

ค่ะ เขามีกฎให้ผู้ชายชกกับสาวสองชกกับผู้หญิงได้ค่ะ
แต่ว่ามันยังเกิดขึ้นเป็นบางบางเวทีครับ
มันยังไม่เข้าถึงเวทีมาตรฐาน
กฎก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แปลงเพศหรือทำหน้าอกเลย
เขาจะไม่ให้เราชกกับผู้หญิงค่ะ
เขาถือว่าเรายังเป็นผู้ชายเต็มตัวค่ะ
ถ้าเกิดแปลงเพศทำหน้าอกแบบ
ครบทุกอย่างแล้วเราสามารถชกได้ค่ะ
แล้วแต่คู่ต่อสู้ฝ่ายหญิงเขาจะยอมหรือไม่ยอมค่ะ
อยากจะบอกน้องๆที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักมวยที่เป็นแบบพี่นะ
ก็อยากให้น้องๆเปิดตัวเป็นตัวของตัวเอง
จะได้มีทางผู้ใหญ่สนับสนุน
ทางโปรโมเตอร์คนจัดเขาจะได้เปิดกว้างยอมรับในตัวของพวกเราค่ะ
ก็อยากให้น้องๆเปิดตัวขึ้นมาเลยค่ะ
จะได้ช่วยกันสนับสนุน

ก็จะต่อยไปเรื่อย
ก็จะต่อยไปเรื่อย
ก็จะต่อยไปเรื่อย